กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทำงานหนักทีเดียวนะคะ
เพราะว่ามีสองคดีใหญ่อยู่ในมือค่ะทั้งคดีหญิงไก่
และคดีการเสียชีวิตของเสียชูวง
วันนี้ค่ะก็มีการประชุมทีมสืบสวนสอบสวน

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียกทีมพนักงานสอบสวน
และทีมสืบสวนกองบัญชาการปราบราม
ที่รับผิดชอบการสืบสวนสอบสวนคดีการโอนหุ้น
และการเสียชีวิตของเสียชูวงแทร่ตั้ง
อดีตผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
และคดีของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
โดยเฉพาะคดีหญิงไก่ค่ะที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
หลังจากที่ตำรวจกองปราบรามแจ้งข้อหาหญิงไก่ไปแล้ว

แจ้งความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน
พยายามค้ามนุษย์และหมินสถาบันเบื้องสูง
ก่อนหน้านี้ค่ะพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์นะคะ
ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีชาญวิมลศรี
รักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบราม
ส่งทีมสืบสวนกองปราบรามและหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะ
ลงพื้นที่ภาคเหนือไปหาข้อมูลของหญิงไก่
โดยเฉพาะกรณีที่ไปรับตัวหญิงสาวชาวเขา

รวมทั้งให้สืบสวนหาข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่หญิงไก่
อ้างตัวว่าใกล้ชิดกับบุคคลชั้นสูง
ว่าไปหลอกลวงเหยื่อรายใดหรือไม่ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าประชุมนะคะพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ระบุว่าทั้งสองคดีมีความคืบหน้าไปมากแล้ว

ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นค่ะ